ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ

ขี่รถเก๋งของตัวเองเนี่ย

ชนเข้ากับรถที่เขาจอดอยู่ข้างทาง
รถได้รับความเสียหายทั้งหมด ห้า คันด้วยกันนะคะ

แบบนี้ค่ะ เออวงกลมสีแดงนะคะ เป็นภาพวินาทีที่รถเก๋งคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็วแล้วก็ฝ่าสัญญาณไฟแดงก่อนที่จะไปพุ่งชนที่รถที่จอดอยู่ข้างทางของถนนอีกฝั่งจนได้รับความเสียหายทั้งหมด ห้า คัน
คลิปนี้บันทึกได้จาก กล้องหน้ารถกระบะคันหนึ่ง ซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณสี่แยกนาหม่อมหมู่หกตำบลทุ่งขมิ้นอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลา
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือช่วงบ่ายของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ทีนี้เราไปพูดคุยกับท่านนี้ค่ะ
ชื่อว่านางสาวอรัญญรัตน์เทพนวลเป็นเจ้าของรถเก๋ง วีออส ที่เขาก็ได้รับความเสียหายเล่าบอกว่า
ตอนนั้นเธอนั่งอยู่เบาะหน้าข้างคนขับส่วนหลานชายวัยห้าขวบเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพตามกราฟิกด้วยนะคะ
ส่วนหลานชายวัยห้าขวบนั่งอยู่เบาะหลังฝั่งเดียวกับเธอส่วนแม่ของเธอเนี่ยเป็นคนขับรถได้ลงไปซื้อซื้อของ
ระหว่างนั้นเธอก็ได้ยินเสียงรถชนเธอก็เลยหันไปดูแล้วปรากฏว่าเห็นว่ารถของเธอโดนชนนะคะ
เธอรีบลงจากรถเก๋งแล้วก็อุ้มหลานของเธอลงมาด้วย ตัวเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยค่ะอ่า
ชนทั้งหมดห้าคันแบบนี้นะคะเป็นรถยนต์สี่คันแล้วก็รถจักรยานยนต์หนึ่งคันค่ะ
เธอเล่าต่อบอกว่าช่วงที่ลงไปดูเนี่ยคนขับรถเก๋งที่ฝ่าไฟแดงมาเนี่ยนะคะ
คันที่พุ่งชนเธอเนี่ยสภาพคือมีผ้าก๊อตปิดที่ตาด้านซ้าย
คล้ายกับว่าเพิ่งจะไปรักษาตัวกลับมาจากโรงพยาบาล
ตอนนั้นเนี่ยคนขับรถเก๋งคันที่ก่อเหตุคันนี้วงกลมสีแดงเนี่ยค่ะ
อยู่ในอาการสับสนไม่ได้สติร้องไห้พูดอย่างเดียวเลยนะคะ
บอกว่าอยากตายอยากตายเครียดทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย

ไปนั่งบนรถแล้วก็ล็อกประตูรถ

เพื่อจะนำตัวเธอมาปฐมพยาบาลค่ะ
คู่กรณีเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น?

แล้วก็เขาไม่ได้สติแล้วเขาร้องไห้ลงมา
แล้วเขาก็พูดว่าเขาอยากตาย
คือคนที่ข้างได้ยินหมดเลยว่าเขาพูดว่าเขาอยากตาย

เขาไม่ได้สติเลยค่ะเขาไม่มีส
เขาพูดจาไม่รู้เรื่องร้องไห้
แล้วก็พูดอย่างเดียวว่าอยากตายอยากตายแค่นั้นนะคะ
แล้วก็ขึ้นรถพี่ก็ไม่ได้รู้จักอะไรเหมือนกัน
ส่วนเรื่องของคดีความเนี่ยนะคะไปสอบถามพันธุ์ตำรวจโทชาญวิทย์ศรีเกลือ
เป็นสารวัตรสอบสวนสพนามอมเนี่ยนะคะบอกว่า
คนขับรถเก๋งคัน เกิดเหตุเนี่ยคือนายนัทยาห่อเพชรอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เธอเป็นสาวประเภทสองซึ่งก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่
ตำบลบ้านพรุอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
จากการสอบสวนเธอให้การบอกว่า

พอมาถึงจุดเกิดเหตุเธออ้างบอกว่า

เพื่อให้รถพ้นสัญญาณไฟแดงที่กำลังจะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลือง
ด้วยความเร็วของรถแล้วก็บริเวณนั้นมันเป็นพื้นที่ลักษณะคือเป็นเนินนิด
ก็เลยทำให้รถเสียหลักเสียการทรงตัว
พุ่งไปชนกับรถคันอื่นรวมได้รับความเสียหายห้าคัน
ตอนนี้เธอเองไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
และตำรวจบอกว่าถ้าเกิดว่าอาการดีขึ้น
เดี๋ยวจะต้องเรียกตัวมาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ